เอาล่ะคุณผู้ชมไปดูที่มาของคำว่าหลับไหลกัน

ส่วนใหญ่เราก็จะนึกถึงการหลับแบบ ยาวๆหลับสนิท เพลินๆ หลับสนิท เออ
แต่เนี่ยหลับแล้วก็ไหลไปตามน้ำจริงค่ะ
ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเลให้หายไป ให้มันอย่าคืนย้อนมา โอ้ ทิ้ง ไป เอาอะไรทิ้ง เพราะรักนั้นทำกับเราให้เสียใจ
ผมว่าคนนี้น่าจะอกหัก อกหัก อกหัก ลอยน้ำไป
เมื่อคืนคงจะแบบว่าย้อมใจเต็มที่
เลยต้องปล่อยให้ไหลไปแบบนี้ ไหลไปบนอะไรบนที่นอนเนี่ย
เอาจริงๆเพื่อนที่ถ่ายคลิปให้ ไม่คิดจะรั้งไม่คิดจะดึงเพื่อนบ้างละ
นั่นสิเพราะว่าเนี่ยก็ฝนตกด้วยนะ

พาเอาที่นอนไหลไปเรื่อย ตกใจ เออไม่น่าทำไมมันเปียกๆอ๋อเมื่อคืนฝันว่าเข้าห้องน้ำ เอ๊ะฉันอยู่ที่ไหน
อันนี้คุณก็หลับลึกเกินแล้วมั้งคะ
แต่นี่คือแบบน่าตกใจเหมือนกันนะ
แต่เนี่ยที่นอนถ้าที่นอนเปล่าเราก็ยังพอเข้าใจ
ไม่มีที่นอนแล้วยังมีคนนอนในนั้นด้วย

กรุณาตื่นตื่นจากการหลับไหลเถอะค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะจมหายไปกับสายน้ำซะก่อนนะคะ
บางทีนอนที่หนึ่งตื่นมาอยู่อีกที่หนึ่ง
จริงนะ นึกว่าฝัน ไม่นะคะนี่เรื่องจริงนะคะไม่ได้